สะเทือนขวัญเป็นความคืบหน้านะครับกรณีฆ่าหันศพแยก
คุมตัวชายชาวสเปนชายชาวสเปนคนนี้เป็นผู้ต้อง
สงสัยส่วนศพนี่เป็นศพใครอะเขาบอกว่าอาจจะเป็น
ศัลยแพทย์ชาวโคลอมเบียที่หายตัวไปครับคุณผู้ชม
นะครับกรณีนะครับพบชิ้นส่วนมนุษย์ที่บ่อขยะเทศบาลตะบนพงัน
อำเภอกเกาะพงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ตรงนี้
เป็นจุดคัดแยกขยะใช่ไหมเจอชิ้นส่วนมนุษย์ในถุงสีฟ้าแบบนี้
เจอชิ้นส่วนไหนบ้างอะสะโพกบั้นเอวนะครับเป็นผู้ชายนะครับตอนนั้นยังไม่รู้สัญชาติ
สันนิษฐานว่าเป็นชาวต่างชาติเพราะชิ้นส่วนมีขนาดใหญ่
มีรอยของมีคมหั่นขาดนะครับตั้งแต่โคนขาทั้งสองข้างจนถึงบ้านเอว
ถูกหั่นทิ้งแล้วเนี่ยประมาณสี่สิบแปดชั่วโมงได้
วันนี้ชิ้นส่วนเจออีกสองชิ้นนะครับเป็นเป็นช่วงน่องของทั้งสองข้างเลย
เสื้อผ้าเป็นเสื้อยืดสีดำหนึ่งตัวกางเกงขาสั้นหนึ่งตัว
แล้วก็กางเกงบ็อกเซอร์สีแดงหนึ่งตัวนะครับถูกห่อด้วยถุงพลาสติกสีดำ
รถขยะเก็บมาทิ้งที่บ่อขยะเทศบาลตะบนเกาะพงันเหมือนกัน
นายนัทพัฒน์คนนี้เป็นผู้รับเหมาเก็บขยะเปิดเผยบอกว่าปกติรถเก็บขยะมีสองคัน
แบ่งเป็นสองสายนะครับจากบ้านใต้นะครับไปบ้านในสวน
ส่วนอีกสายเนี่ยนะครับก็แล่นในตลาด
โดยจะเก็บถุงขยะส่วนใหญ่มาจากย่านชุมชนครับ
ที่เราเจอเมื่อวานที่ว่าเป็นส่วนของสะโพกเนี่ย
เป็นเส้นทางที่จะวิ่งจาก บ้านใต้ นะฮะมา ส่วนส่วนที่เจอวันนี้ที่ว่าเป็นเป็นขาเนี่ย
อันนี้คือวิ่งจากในตลาด ไปในวก แล้วก็มาแถวตลาดเมื่อกี้นะ
ก็แสดงว่าชิ้นส่วนที่เราพบนี่ส่วนใหญ่ก็เก็บอยู่ในชุมชนใช่ไหม ใช่
ใช่ครับแต่ว่าแต่ว่ามันก็แยกกันคนละส่วน มันมันเหมือนกับคนละเส้นทางนะ
โทสุรพงศ์ถนอมจิตนะครับท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด
เรียกประชุมตำรวจชุดสืบสวนเลยหลังจากได้เบาะแสผู้ต้องสงสัยแล้วก็ผู้ตาย
จะมาสรุปเชื่อมโยงนะครับเรื่องของ ห่วงเวลากัน
ผู้ต้องสงสัยน่าจะเป็นนายแดเนียลอายุ ยี่สิบเก้า ปีสัญชาติสเปนครับ
มาพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งบนภูเขาในเกาะพงัน

แล้วก็ได้นำหนังสือเดินทางไว้กับร้านรถเช่า
ขณะเดียวกันนายแดเนียลเนี่ยนะครับยังเข้าแจ้งความว่า
นายเอ็ดวินอาริต้าอายุสี่สิบสี่ปีชาวโคลอมเบียนะครับ
เพื่อนที่มาเที่ยวด้วยกันหายไปครับ
แต่เขาให้การมีพิรุษคุณผู้ชมเรื่องเส้นทางบ้างล่ะ
เรื่องอื่นบ้างล่ะตำรวจไม่ปักใจเชื่อ
จึงคุมตัวไว้สอบสวนจนถึงขณะนี้นะครับ
ก็ยังไม่เจอตัวนายเอ็ดวินนะครับ